ที่สหรัฐนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวว่ามีผู้ชายไทยคนหนึ่งเสียชีวิตนะฮะ
เสียชีวิตหลังไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าฉีดไฟเซอร์
ฉีดเข็มที่สองแล้วด้วยนะฮะ โดยผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ก็คือท่านนี้นะครับชื่อคุณบูลพลกาบนะครับ
เป็นอดีตบอกกรหนังสือพิมพ์ไทยในลาสเวกัส
เสียชีวิตที่สหรัฐถ้าตามเวลาท้องถิ่นก็คือสิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
ตอนนี้รอแพทย์ยืนยันสาเหตุอยู่นะครับว่าสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงจะคืออะไร
แต่ก่อนหน้านี้นะครับ คุณบูลเนี่ยได้โพสต์ว่ามีอาการป่วย
หลังจากไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สองเมื่อยี่สิบหกเมษายน
คนใกล้ชิดในสหรัฐก็แจ้งนะครับบอกว่าผู้เสียชีวิตมีภาวะเป็นโรคหลอดเลือดสมองอยู่แล้วนะครับ

บอกว่าจากการได้ประชุมปรึกษากันหลายท่าน
สรุปว่าจะสวดอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศลให้กับคุณบูลในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้นะครับ
คืนเดียวที่วัดป่า พุทธยานันทารามลาสเวกัสนะครับ
ส่วนจะทำพิธีชาปนกิจวันไหน
กำลังดำเนินการเรื่องเอกสารอยู่แล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
นี่นะฮะนี่คนไทยที่สหรัฐนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณบูลเนี่ยเพิ่งโพสต์ล่าสุดเอาไว้ก็เกี่ยวกับเรื่องของนครชวนชื่น
คือท่านอยู่ที่สหรัฐนะฮะ ท่านก็อายุเยอะแล้วล่ะนะครับ
ท่านก็ติดตามข่าวสารที่เมืองไทยตลอด
แล้วก็บอกว่าตัวเองก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สองมา
ตอนฉีดเข็มแรกก็ปกติดีทุกอย่าง
แต่พอฉีดเข็มสองมาตอนนี้ป่วยติดเตียงมาสามสี่วัน
ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ

ว่าจะเป็นผลหรือว่าสืบเนื่องมาจากอะไรยังไงนะครับ